ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่ปราจีนบุรีครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบสองปีนะฮะก็คลุ้มคลั่งครับถึงขั้นเดินแก้ผ้า
อารวาสทำลายข้าวของ เนี่ยฮะ
ถึงขั้นขอมีเพศสมพันธ์กับผู้หญิงในหมู่บ้านไปทั่วเลย

ทำลายข้าวของในบ้านตัวเองด้วยฮะบ้านไม้หลังเนี้ยนะครับ
อยู่ในพื้นที่ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ผู้ก่อเหตุอายุห้าสิบสองปีนะครับตอนที่ไปถึงกำลังโวยวายอยู่บนบ้าน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องค่อยเกลี้ยกล่อมนะฮะเพื่อจะขอขึ้นไปบนบ้าน

โอ้โหกว่าจะไปนำตัวลงมาได้นี่ก็ต้องใช้กันเป็นสิบนายฮะ

หลังจากนั้นก็สามารถพาชายคนนี้

ลงนอนในเปรย์ของเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็พาส่งโรงพยาบาลนะครับ
ว่าชายคนนี้เนี่ยคือก่อเหตุแบบหลายอย่างนะคลุ้มคลั่งแก้ผ้า
เที่ยวขอมีเพศสมพันธ์กับคนในหมู่บ้านไปทั่วพฤติกรรมเป็น
แบบนี้มาสี่วันแล้วนะครับชาวบ้านแถวแถวนี้ไม่กล้าออกจากบ้าน
กันเลยอะ ใครจะไม่กลัวแกก็ถอดเสื้อผ้าออก
ถ้าไปตรวจสอบประวัติของผู้ก่อเหตุนะครับพบว่าเคยเสพ
ยาเสพติดเคยต้องคดีเสพยาเสพติดดื่มเหล้าทุกวันนะฮะ

เชื่อว่าสาเหตุที่คลุ้มคลั่งอารวาสก่อเหตุแบบนี้ก็คงจะมา
จากเรื่องพวกนี้นั่นแหละนะครับดื่มเหล้ายาเสพติดนะครับชาว
บ้านบอกว่าก็สบายใจขึ้นพอเจ้าหน้าที่มาช่วยนำตัวไปได้ ทีนี้ ค่ะ
ถ้าหายดีกลับมาก็ค่อยไปลุ้นกันอีกทีหนึ่ง ว่าจะเป็นอีกหรือเปล่าครับว่าจะเป็นอีกหรือเปล่า